ดูอีกหนึ่งเหตุนะคะสาวใต้เธอเดือดร้อน
จากการที่มีผู้รับเหมาขนดินเข้าออกพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเธอ
ทำให้เกิดฝุ่นตลบอบอวนเป็นเวลานานกว่าสามเดือน
แล้วก็ดินมันหกเลอะเทอะเละเทะกันแบบนี้นะฮะ
ใช่ไม่ใช่แค่ตัวเธอนะชาวบ้านแถวนั้นก็เดือดร้อน
แต่ตัวเธอเองค่ะก็ถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงโซเชียล
แล้วคุณคิดดู ฝุ่นแดงมันเต็มบ้านเลย เหตุการณ์เนี่ย
หาวิธีการเอาน้ำมาพรมแล้วมันก็ยังไม่หายนะคะ

หลังจากนั้นนะคะเธอถูกขู่ยิง

แล้วก็เหตุการณ์ต่างไปแจ้งความกับตำรวจ
คลิปที่เห็นอยู่ก็คือคลิปที่มีรถบรรทุกขนดิน
วิ่งอยู่บนถนนสายบ้านคลองวัว
หมู่สี่ตำบลท่าเคยอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้วค่ะ
ที่ต้องทนทุกข์กับฝุ่นที่มันตลบอบอวน
ถนนลาดยางและบ้านเรือนก็เต็มไปด้วยฝุ่น
ซึ่งคลิป นี้ ถ่าย ไว้โดยนางสาว กันกนิษฐ์จันโกมุตอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะผู้ที่ โรงเรียนอยู่ อืม
เธอเป็นนักศึกษาสาวปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยที่ปัตตานีนะคะที่มอปัตตานี
เธอบอกว่าการขนดินเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว
ชาวบ้านประมาณสักแปดถึงสิบหลังคาเรือน
ได้รับผลกระทบจากฝุ่นที่เกิดขึ้น
หลายคนนะคะก็บอกว่าผลกระทบเนี่ยนอกจากบ้านเรือนสกปรกแล้วเนี่ยนะคะ
ถนนบางเส้นก็พังเสียหายจากการที่รถสัญจรผ่านไปผ่านมา
ที่ขุดสระน้ำในที่ดินสอปกรก็พังเสียหายเหมือนกัน
จนเธอได้กลับมาถึงที่บ้าน
ก็พยายามติดต่อผู้ประกอบการหรือว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

ซึ่งก็มีผู้ใหญ่บ้านประสานรถฉีดน้ำมาฉีดให้เหมือนกัน

ทำไปก็ยังมีฝุ่นสีแดงแบบนี้อยู่นะคะ
ก็แก้ไขอะไรไม่ได้ทำยังไงดี
เธอตัดสินใจแจ้งไปที่สปกสุราชนะคะให้เข้ามาตรวจสอบ
พร้อมนำภาพรถขุดดินและรถบรรทุกที่วิ่งบนถนนเนี่ยโพสต์ลงเฟซบุ๊คไปด้วย
จะโพสต์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้เอง
จากนั้นคุณผู้ชมโพสต์ไปไม่นาน
มีผู้หญิงคนนึงนะคะทักแชทมาหาเธอ
พร้อมกับพูดจาเชิงข่มขู่ให้ลบคลิปอะค่ะ
แต่ว่าตัวเธอเองก็ยืนยันว่าไม่ลบ

ไม่มีทางลบมันเป็นความเดือดร้อนของตัวเธอและประชาชน
จนกระทั่งข้ามไปคืนนั้นนะคะ
ช่วงประมาณสักตีสองของวันที่ยี่สิบสองมกราคม
บอกว่าได้ยินเสียงปืนสามนัดดังอยู่บริเวณหน้าบ้าน
ไม่รอช้าเธอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เจอรถสองคันเนี่ยค่ะ

ชะลอมาที่หน้าบ้านเธอเธอคาดว่าน่าจะเป็นรถคันที่ยิงข่มขู่นั่นแหละ

ตำรวจมาถึงพบปลอกกระสุนตกอยู่หน้าบ้านหนึ่งปลอกด้วยนะคะ
ว่าน้องมีปัญหาอะไรกับรถพี่คุยได้อย่าโพสต์คนทำมาหากิน
ไปเอาที่มืดมืดดีไหมหนูก็แล้วก็พยายามโทรหาหนูสามสาย
หนูก็ไม่ได้รับแล้วแกบอกว่าถ้าว่างโทรหาพี่กัน
แล้วก็แกให้เบอร์โทรมาพี่เจ้าของรถแคทีนี้หนูบอกค่ะค่ะ
หนูก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรกับใคร
แล้วก็แกติดต่อแกติดต่อโทรเข้ามาค่ะแล้วก็แกบอกว่า
ให้หนูลบเฟสที่ติดรถแคลหรือว่าอะไรนี่แหละค่ะ
ให้ลบแล้วก็ให้โพสต์ขอโทษแกเพราะว่าแกก็เสียหาย
หนูบอกว่าหนูก็ไม่สามารถขอโทษได้เพราะว่าท่านหนูไม่สามารถลบได้
หนูก็ต้องช่วยตัวเองแล้วก็ช่วยพ่อแม่ไงคะ
นะคะต่างฝ่ายก็ต่างปกป้องสิทธิ์ของตน
ทีนี้ฝ่ายปกครองนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่สปกสุราษฎร์ธานี
ลงพื้นที่มาร่วมกันตรวจสอบแล้วหาแนวทางช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ
ส่วนรถขนดินเนี่ยตอนนี้คืบหน้าก็คือทราบว่าหยุดวิ่งชั่วคราวแล้วนะคะ
คือตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมาจนถึงวันนี้ก็ยังคงหยุดวิ่งอยู่
ส่วนทางคดีของเรื่องนี้ตำรวจสภท่าฉางลงพื้นที่หาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
เพื่อที่จะหารถต้องสงสัยที่มายิงข่มขู่นักศึกษาปริญญาโทรายนี้แยกเป็นคนกรณีนะคะ
เรื่องขนดินก็เดี๋ยวเจรจากันเรื่องยิงข่มขู่ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ต้องคุยกัน